อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่น
เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับวัยรุ่นต่างพื้นที่

เกิดขึ้นที่หน้าร้านข้าวมันไก่ที่จังหวัดนครปฐม
สาเหตุเกิดจากอะไรก็คือเสียงดังแล้วก็เลยเขม่นกัน
เขม่นกันแล้วมีการแจกของลับให้กัน
โอ้เท่านั้นแหละยิงกันให้สนั่นเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยมีผู้เสียชีวิตไปถึงสองศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคนค่ะ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะ หน้าบริเวณหน้าร้านข้าวมันไก่เนี่ย
ก็สามารถบันทึกภาพวินาทีที่วัยรุ่นยิงกันที่
ซอยจันทรคามพิทักษ์อำเภอเมืองนครปฐม
ช่วงประมาณตีสามของวันนี้แสดงว่าไปเที่ยวกันมาแล้วมาแวะกินข้าวมันไก่
ทีนี้ก็เลยทำให้มีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
คือนายกรวิทย์ประทีปทองอายุ ยี่สิบสาม ปี และนายปิยพงษ์เชียงกาอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ทีนี้เล่าที่มาที่ไปก็คือกลุ่มของนายกรวิทย์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นมาจากอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ก็มาเที่ยวสถานบันเทิงกันที่นครปฐมพร้อมด้วยเพื่อนอีกสองคนค่ะ
ทีนี้พอเที่ยวเสร็จหิวก็ขับรถมากินข้าวมันไก่
ซึ่งอยู่ห่างจากสถานบันเทิงไม่ถึงร้อยเมตรเท่านั้น
ระหว่างเดินเข้าร้านเนี่ยมีการต่อว่ากลุ่มของนายปียพงศ์

และคนนี้เนี่ยคืออยู่ในกลุ่มของวัยรุ่นเจ้าถิ่น
โดยมีการไปต่อว่าบอกว่าโอ๊ยเสียงดัง
แล้วมีการแจกของลับให้ก่อนจะเดินเข้าร้านไป
คือกลุ่มเจ้าถิ่นนั่งกินอยู่แล้ว
กลุ่มที่เป็นต่างถิ่นเข้ามากิน
แต่ก่อนจะเข้าไปในร้านอ้าวเสียงดังอย่าเสียงดัง

ทีนี้กลุ่มนายปียพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นไม่พอใจค่ะ

ทันทีที่เห็นกลุ่มของนายกรวิทย์เดินออกมา
นายปียพงศ์ก็เปิดฉากลุกขึ้นชกหน้านายกรวิทย์
จนเกิดการตะลุมบอลกันเนี่ยนะคะตามคลิปภาพในกล้องวงจรปิดเลย
จากนั้นค่ะนายสรายุทธ์สุดใจอายุยี่สิบปี
ซึ่งเป็นเพื่อนของนายกรวิทย์ที่กำลังรอจ่ายเงินอยู่ในร้าน
ได้ยินเสียงโครมคลามก็วิ่งออกมาดู
พอเห็นเพื่อนถูกรุมก็เลยชักปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดที่พกมา

แต่มันมาพลาดถูกนายกรวิทย์เพื่อนตัวเองที่มาด้วยกัน
ค่ะกระสุนเข้าที่หน้าอกจนล้มลง
ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายทีนี้มายื้อแย่งปืนกันชุลมุนแล้วค่ะ
ผู้ที่คว้าปืนได้คือนายทศพรลิมปนชัยพรกุล
ซึ่งเป็นฝ่ายวัยรุ่นต่างถิ่น
ทำให้ฝ่ายเจ้าถิ่นรีบวิ่งหนีกันไป
นายทศพรเนี่ยนะคะซึ่งแย่งปืนมาได้
ก็เลยยิงไล่หลังไปอีกสี่นัด
จนถูกนายปียพงศ์สามนัดและถูกนายนัทพลอีกหนึ่งนัดล้มลง
ก่อนที่จะย้อนกลับมาดูนายกรวิทย์ซึ่งเป็นเพื่อน

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐม
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบที่ร้านที่เกิดเหตุนะคะ
ทางผู้จัดการร้านที่อยู่กะกลางวันเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า
คือเนื่องจากเขาอยู่กะกลางวันเขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่พนักงานที่อยู่กะกลางคืนเล่าให้เขาฟังว่า
ผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันในร้าน
แต่มาทะเลาะกันด้านหน้าร้านอย่างที่ภาพเราบันทึกมาในกล้องวงจรปิด
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่าจากสถานบันเทิง
แล้วมาเจอกันที่ร้านอีกครั้งหนึ่ง
ฟังเสียงของผู้จัดการร้านข้าวมันไก่ให้ข้อมูลหน่อยค่ะ
เด็กบอกว่าเมื่อคืนมีการแบบว่า

อันนี้เด็กก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมาก

เขาได้บอกไหมครับพี่ว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยประมาณกี่คน

เราก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็เรียกรถพยาบาล
ครับก็แค่นั้นก็ได้แต่บอกว่าเหมือนตายอะ

ไม่ได้บอกรายละเอียดมากกว่านี้

ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเหมือน ทะเลาะกันมาอยู่แล้วหรือเพราะหน้าร้านหรือ

หมายความว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแค่บริเวณหน้าร้าน

มีปัญหาอะไร มีพนักงานคนไหนหรือใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ ไม่ไม่มี

ขนาดมีคนขายของหน้าร้านเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ
ไม่ได้มีนอกเหนือจากคนอื่น
เกิดแค่กลุ่มสองใช่ใช่
ใช่นอกนั้นไม่มีไม่มีปัญหาอะไร

ทางตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายสรายุทธ

จับได้ที่โรงพยาบาลตอนที่เขาไปดูอาการเพื่อน
แล้วก็ถูกตั้งข้อหายิงคนตายค่ะ
ส่วนนายทศพรยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
ตำรวจก็สั่งชุดไล่ล่าพร้อมขอหมายสารจับกุมตัว

ก็ถูกตั้งข้อหาร่วมกันทะเลาะวิวาส
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
จริงเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่นิดเดียวนะคะ